ไปดูกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำ

บรรยากาศหลายพื้นที่หน่วยงานต่างก็จัดพื้นที่จัดกิจกรรมให้
เราไปดูที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครที่ลานคนเมือง
เพราะว่าที่นี่พุทธศาสนิกชนได้ไปร่วมศักระพระบรมศาบรีริกฐาตุ
ติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณวันทินีศรีเคนนะครับ
รายงานสดมาจากลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมหานครครับ
ขณะนี้นะคะพุทธศาสนิกชนก็ได้เวียนเทียน
โดยรอบพระบรมศาลีลิกธาตุค่ะ
ซึ่งได้อันเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง
เพื่อให้สักการะกันในช่วงวันวิสาขบูชาค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เปิดกลวยเพื่อถวายราชสการะและตักบาทพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปนะคะ
ขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันตักบาทพระสงฆ์จำนวนหกสิบเจ็ดรูปนะคะ
เนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
อีกทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
สำหรับการตักบาทนะคะก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ
ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการให้ทานตามปกตินะคะของที่นำมาถวายพระก็จะเป็นของที่ดีที่สุดเสมอ
ดังนั้นพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมกันตักบาทกันจนแน่นลานคนเมืองในวันนี้นะคะก็ได้จัดเตรียมของใส่บาทมาอย่างดีที่สุด
ตามกำลังจะหาได้ค่ะอย่างคุณนิพาพัฒน์จรแก้วนะคะที่ตั้งใจเดินทางมาใส่บาทตามความเชื่อว่าเป็นการให้ทานในเบื้องต้นค่ะ
ก็จากการที่เตรียมของใส่บาทนะคะก็คือจะเตรียมตามตามความเชื่อของเราว่าการใส่บาทในพุทธศาสนานี่คือการทำทานเบื้องต้นเพื่อการเสียสละ
มันก็จะเกิดอานิสงส์คือเราได้บุญอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นการจรรโลงพุทธศาสนาให้มีสืบไป
พอเราได้บุญเบื้องต้นจากที่ใจที่เราได้เตรียมของใส่บาทแล้วก็จะทำให้เรามีจิตใจที่ชื่นบาน
แล้วก็บุญกุศลจริงการใส่บาทเนี่ยเป็นบุญกุศลแค่เบื้องต้นแต่จิตใจที่เราได้จากการศรัทธาในพระพุทธศาสนาในพระธรรมพระสงฆ์
จะทำให้จิตใจที่ระเบิกบานแล้วก็ความทุกข์ทั้งหลายมันก็จะหมดไปค่ะ
แล้วก็จะทำให้เราแบบเหมือนกับว่าจริงแล้วการทำเตรียมของทุกครั้งเนี่ย
เรามีสติสตินั้นก็จะทำให้เราได้บุญกุศลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้น
เพราะว่าเรามีความเชื่อและศรัทธาอยู่แล้วอะค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ
ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการเทศมหาชาติ
การสการะพระพุทธรูปสำคัญเก้าประเทศอาเซียนรวมไปถึงการลอย
ประทีปสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำลองเก้านามมงคลค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงส่งเสริมพระพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าธรรมะบันเทิงนะคะ
ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยค่ะในขณะที่ช่วงเย็นนะคะ
พุทธศาสนิกชนก็จะร่วมการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้วก็เวียนเทียนค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะการเวียนเทียนของที่นี่ก็จะเวียนรอบพระบรมศาลีลิกธาตุนะคะ
ซึ่งตามหลักของศาสนาก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากการเวียนเทียนโดยรอบพระอุโบสถค่ะ
เนื่องจากพระบรมศาลีลิกธาตุก็เปรียบเสมือนสิ่งแทนพระพุทธเจ้า
เช่นเดียวกับพระประธานในพระอุโบสถนะคะซึ่งหากชาวพุทธท่านใดค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะไปเวียนเทียนที่ไหนก็สามารถแวะมาที่นี่ได้ค่ะ
หลังจากจบงานวันวิสาขบูชาในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของค่ำคืนนี้นะคะ
ก็จะเชิญพระบรมศาลีลิกธาตุกลับไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ
เพื่อประดิษฐานบนพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสดารามค่ะ
วันทินีศรีเคนรายงานจากลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ